ต่อไปจังหวัดนนทบุรีสองสามีภรรยาสองผัวเมียระเหี่ยใจ

สองผัวเมียคนนี้ขับรถไปขโมยถังแก๊ส
ถังแก๊สซ้ำเติมพ่อค้าแม่ขายย่านบางบัวทองนนทบุรี
ครับ ขึ้นไปแล้วก็ไปผลักประตูด้านในนะพี่ อะประตูเปิดให้นะ เนี่ยเห็นไหมมองมองก่อนนะมีใครไหมนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมนี่ นี่นั่น อ่า อืม อ๋อชัดเจนเลย แล้วทะเบียน
จริงมากันสามคนนะก็คือพ่อแม่แล้วก็ตัวแม่เนี่ยอุ้มลูกไว้ด้วย
จากนั้นมาเนี่ยคือจอดตรงกลางลานก่อน
กลางลานเห็นเป้าหมายแล้วเป้าหมายก็คือถังแก๊สตั้งอยู่หน้าบ้าน
ก็ทำทีก็แก๊กไปมาส่วนภรรยาก็เดินไปเดินมา
ดูลาดเราว่ามี ใครเดินผ่านมาทางนี้หรือเปล่า ค่ะ
พักเดียวฝั่งสามีตั้งลำรถฮะ
หัวจะได้ออกหลังจากปฏิบัติภารกิจเสร็จนะ
จากนั้นมานี่ถอยไปไปประทับอยู่ไปเทียบอยู่ที่หน้าบ้าน

ผัวก็เดินออกไปก็ทำทีเหมือนบ้านตัวเอง

และที่ผัวหายไปคือไปตัดโซ่

แล้วฝั่งเมียตอนแรกอยู่ถังน้ำถังน้ำแข็งสีฟ้า

พอแบบเหมือนมองตารู้ใจผัวเมียกัน
นะฮะพอผัวหายไปเมียมาที่ฝั่งคนขับคนนั่ง
ฝั่งคนนั่งแล้วก็เอาลูกนั่งตัวเองนั่งเอื้อมไปอะ
เอื้อมไปเปิดเบาะหลังแล้วผัวมาถึงเสียบฟึบค่ะ
เสียบวางของปุ๊บสตาร์ทรถไปเลยฮะ
นี่คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเจ็บปวดเหลือเกิน
สำหรับคนที่เป็นแม่ค้านะฮะทำทีมาแบบนี้
ใครแม่ค้านะเจ้าของร้านไก่ย่างคุณสุกัญญา
ใช้คำว่าโควิดก็สะกิดจะแย่อยู่แล้ว
ดันมาเจอแบบนี้อีกแล้วถังแก๊สเท่าไหร่ร้อย

พัน ห้า ร้อย ดังนั้นมันใช่เรื่องที่จะต้องมาเสีย เงินแบบนี้หรือเปล่านะครับ สอง พัน ใช่ ค่ะ
คือเบื้องต้นเนี่ยดูจากภาพกล้องวงจรปิด
คำแรกเลยนะที่แม่ค้าบอกสงสารนะเอาสงสาร
สงสารลูกสมมุติถ้าแจ้งความจับกลุ่มเนี่ย
โดนทั้งผัวทั้งเมีย แล้วลูกจะอยู่กับใคร อ่าใช่
แต่ด้วยความที่บอกถ้าหากไม่หากปล่อยไว้
ไอ้คู่นี้มันอาจจะไปก่อเหตุกับพ่อค้าแม่ขายคนอื่น
ซ้ำเติมคนอื่นได้อีกหรือไม่

เดี๋ยววันนี้เช้าวันนี้จะเดินทางไปแจ้งความเอาไว้ก่อนนะฮะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางบัวทองนนทบุรีครับ